ในการที่ต้องไปเผชิญโชคที่ประเทศจีนนะครับ
เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของไวรัสโคโรนา
แล้วก็ต้องเล่นเกมแบบปิด

เพราะว่าผลการแข่งขันเมื่อวานในช่วงแรก

แต่สุดท้ายเราก็พลาดในช่วงท้ายเกม
ใครที่ไปดูเกมนี้จริงแล้วนะครับ

เด็กแล้วก็ทีมงานของบุรีรำทำการบ้านหนักมากนะครับป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
หน้ากากอนามัยแล้วก็พกเจลล้างมือที่บอกไปเพื่อป้องกันนะครับการติดเชื้อ
เกมการแข่งขันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบที่เลื่อนการแข่งขันลำบากนะครับ
อดีตดาวเตะ ของทางเชลซีครับได้ยิงยังติดเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
โอ้ของเจ้าถิ่นนี่นักเตะดังๆทั้งนั้นออสการ์ฮักงี้
จนได้แล้วครับ คือถ้าเกิดว่าไม่โดนชาร์จลูกนี้เนี่ยก็สุ่มเสี่ยงจะเสียจุดโทษนะครับ
ตัวสำรองครับหลีเจิ้งหลงนะครับ ลงมายิงนาทีเจ็ดสิบเจ็ดอะคุณชนะ
เสียประตูยื้อได้ตั้งนานนะครับแล้วก็สกอร์ไหลเลยครับช่วงทดเจ็บนะครับ
อดีตดาวเตะของทางเวสแฮมแล้วก็สโต๊กนะครับชาร์จเข้าไป
หลังจากนั้นมันก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับออสการ์หลุดแล้วก็เป็นศิวรักษ์นะครับ
สไลด์เสียจุดโทษครับลูกนี้ก็ชัดเจนครับจากภาพช้า
จังหวะลากขางออสการ์นี่สวยงามเลยนะครับล้มพลิกล้มหงายดีเหลือเกิน
แต่ก็ต้องให้เขาครับยิงลูกนี้เด็ดขาดมากๆครับฮักครับ
ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับซิดนี่เอฟซีของออสเตรเลีย